อีกหนึ่งที่แล้วกันเจ้าของบ้านเขาก็ตกใจแทบแย่
เจอกับงูมาเข้าบ้านก็ต้องพึ่งพาพี่กู้ภัยมาช่วยจับหน่อย

เฮ้ยอันนี้ ใช่เปล่า มันแปะอยู่อย่างนั้นใช่เปล่า ไหนอะไร
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าใช่
ใช่เปล่า ใช่ดิ น่าจะใช่หรือเปล่า
มันติดอยู่ตรงมุ้งลวดอะดูดิ

ซุกตรงไหนไม่ซุกไปซุกตรงมุ้งลวด
ห้องครัวหลังบ้านของพี่พกาพรนาดี

หมู่บ้านกล้องฟ้าวิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

เจ้าของบ้านก็ตามพี่กู้ภัยแล้วก็ปพเทศบาลเมืองสุรินท

เพราะโอ้โหกว่าจะงัดแงะมุ้งลวดออกมาใช่ไหมล่ะ

พี่เขาบอกอย่าพันจะพันจะพัน

แล้วนี่หยิบมาหยิบมาใช้คำว่าหยิบเลย

หยิบไปอย่างนี้ จับก็ได้ จับเถอะ

จะไม่จะจับแล้วไม่ยอมบอกอย่าพันอย่าพันจะพันอยู่นั่นแหละ
ดูดูดูเอาเอาจริงนะ
ถ้าไปหลายคนช่วยพี่เขาเถอะมันมันลำบาก
ไม่ใช่คนเดียวอาจจะถนัดกว่าคุณนึกออกไหม
เพราะว่าถ้าเกิดหลายคนบางทีมันอาจจะไม่ได้จังหวะเพราะมุมมันเล็ก

ช่วยถ่ายช่วยเอามือถือมาถ่าย
แหมคุณถ่ายไม่ได้หรอกตอนนั้นน่ะ

ดูสิมันน่ากลัวนะความยาวของมันประมาณสักสองเมตรได้

เขาบอกว่าเลขที่บ้านเขามันมงคลยิ่งนัก

ที่ผ่านมาก็มีเนี่ยแหละวนเวียนอยู่เนี่ย

เฮ้ยมันบ่อยเหรอ นั่น

มันไม่ค่อยเห็นนะ
แต่อย่างนี้เขาบอกว่า

ใช่งูมันก็จะออกมาแบบนี้แหละบ้านเรือนไหนนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ที่มันรก
แบบว่าไม่ได้ค่อยจัดบ้านเท่าไหร่
งูมันก็ชอบเข้าไปซุกอยู่แบบนี้นี่แหละ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ

ดีนะติดอยู่มุ้งลวดอะคุณ

ก็ต้องดูกันดีแล้วกันนะคะคุณ